ในช่วงนี้ผมพาไปที่ฉะเชิงเซากันหน่อยครับ
ใครจะเชื่อครับว่าแค่ลุงเนี่ยไปถามหาว่า
เหล้าขาวลุงอยู่ไหนไปถามหลานชาย
ปรากฏถูกหลานชายทั้งเตะทั้งกระทืบจนลุงตายนะฮะ
หลานชายเข้านอนเหมือนปกติปลุกไม่ตื่นด้วย
ตื่นอีกทีคือคนที่มาปลุกคือตำรวจแล้วครับ
นี่คือสภาพของลุงที่โดนหลานเตะกระทืบจนตายแล้ว
น่วมเละทั้งตัวฮะเดี๋ยวไปลองดูคนก่อเหตุหน่อย
ตัดภาพไปที่คนก่อเหตุครับสภาพนั่งอยู่บนแคร่ฮะ
สภาพไม่รู้เนื้อรู้ตัวนี่นี่คนนี้คนนี้ฮะเห็นไหมฮะ
แล้วคือถามอะไรไปเขาบอกว่าอ้าวเหรอลุงตายเหรอ
รับแจ้งว่ามีคนถูกฆ่าตายก็เลยไปที่บ้านหลังนี้ครับ
หนึ่งนะที่นั่งอยู่บนแคร่เนี่ยนะครับชื่อว่านักคริน
อายุ สามสิบ ปีใส่เสื้อลายสก๊อตเลย และถามไปสักพัก
มียิ้มมีหัวเราะเกิดอะไรขึ้นกับเขาล่ะเนี่ยสภาพคือเหมือน
หลอนอยู่นะครับนี่ฮะเห็นไหม นอกจากนี้พบร่างของลุง
น้อยลุงน้อยอายุหกสิบสี่ปีครับสภาพศพก็โดนเตะโดนต่อยจนเละ
ทั้งตัวเลยครับและเห็นว่าคนที่ไปเจอศพคนแรกตอนนั้นเขา
บอกว่าร่างลุงน้อยเนี่ยเลือดท่วมด้วยนะครับนักครินหลาน
ของลุงน้อยเนี่ยบอกว่าผมทะเลาะกับลุงเรื่องเหล้าขาวลุงมาถาม
ผมแล้วสักพักพูดกับผมไม่ดีอะผมก็เลยเตะและกระทืบจนลุง

เห็นลุงน้อยล้มผมคิดว่าลุงแค่

ครับ แล้วเป็นไงทีนี้ เถียงกันแล้วยังไง แล้วเป็นเป็นอะไรลุงถึงเป็นอย่างเงี้ย แล้วเป็นอย่างนี้เลย ไม่มีไม่มีประเด็น ก็ก็แค่เถียงกันแหละ ผมอะ ผมตื่นมาเนี่ยนะครับ ครับผมผมตื่นมาเจอพี่เขาเนี่ย
เห็นไหมฮะผมตื่นมาแล้วก็เป็นแบบนี้เลย

วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
ไปคุยกับพี่สาวผู้ตายชื่อว่าป้าทองขาว
ป้าทองขาวบอกว่าตอนที่มันเกิดเรื่องเนี่ยนะ
ป้าก็ได้ยินแหละเสียงคนทะเลาะกันด่ากัน
แล้วได้ยินเสียงน้องชายก็คือลุงน้อยเนี่ยร้อง
โอ๊ยโอ๊ยรู้เลยว่าลุงน้อยเนี่ยน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
แต่ตัวของป้าเนี่ยนะต้องพาคนในบ้านหนีออกไปก่อน
เพราะรู้ฤทธิ์ของไอ้เจ้าหลานตัวดีครับ
หลอนยาบ้าเสพหนักเมื่อไหร่มันจะหลอน
และหลังจากนั้นใครอยู่ใกล้เนี่ยซวยทุกคนเลย
พอเสียงสงบลงเหตุการณ์สงบลงกลับมาดู
อ้าวน้องชายตายซะแล้วครับ
อันนี้ไม่ได้ยินขอร้องเลยเนาะปานเนาะที่ที่เริ่มแรกเลยอะ
ไม่ได้ยินขอร้องความช่วยเหลืออะไรเลย

แค่นั้นเองแล้วก็ไม่อะไรเลยแล้วก็ออกไปเลย

ตกใจสั่นเลยตัวสั่นหมดเลย
เพราะว่าเคยเจอตั้งแต่ปีสองปีที่แล้วนั่นไง
แล้วก็เลยมันฝังใจแล้วกลัวไง มันจะช็อกเอา
เคยเจอมาแล้วอะครับแต่ก็ไม่คิดว่ารอบนี้คือ

น้องชายของป้าเนี่ยตายเลยนะครับ

ชื่อว่าคุณขวัญเรือนเป็นลูกพี่ลูกน้อง
แล้วเป็นคนไปเจอศพคนแรกเลย

ได้ยินเสียงเหมือนคนทุบอะไรซ้ำ

ก็ไม่ได้เอกใจว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกาย
หนึ่งทุ่มได้ยินเสียงคนทุบใช่ไหมฮะ ค่ะ

โอ้โหสี่ชั่วโมงได้มั้งเนี่ย

เจอร่างลุงน้อยจมกองเลือดครับ
ส่วนตัวของหลานที่เขาเรียกว่าออสออสออ
นอนหลับปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นครับ
จนกระทั่งตำรวจมานั่นแหละ

แต่คิดว่าไม่น่าจะแค่เตะหรือว่ากระทืบ
กลัวว่าจะมีการใช้ไม้ใช้สากหรือเปล่า

เหมือนใจจะขาดอะสงสารเขามากเลยช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลยอะ

นั่นแหละ เหมือนกับว่าเราเองก็คือ
ใช่ไม่กล้าเข้าไปดูได้ยินแต่เสียง
เสียงแบบตับตับเลยแหละเสียงทั้งเตะเสียงทั้งตีไม้ตีอะ
ตีจนถึงห้าทุ่มถึงเสียงเบาถึง
เบาลงอะ โอ้ประมาณเป็นชั่วโมงไหมหรือว่ายังไง
ตั้งแต่ทุ่มฝ่ายันยันห้าทุ่มถึงมีเหตุการณ์ระงับเงียบ

ตอนนั้นอยู่นี่ตลอดอยู่ ไม่ได้เข้าค่ะอยู่แค่ฟังเสียงเฉย
ตอนนั้นเราได้คิดไหมว่าต้องหาใครมาช่วยเรียกหรือว่าแบบ
คิดเหมือนกันแต่ไม่มีใครกล้า
ไม่มีใครกล้าเขากลัวกัน
ทุกคนกลัวหมดครับตำรวจโรงพักแปลงยาวครับ

นำร่างนั้นส่งไปโรงพยาบาลชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และนี่คือร่องรอยคราบเลือดครับตอนที่คุณจ๋าไปเนี่ย

คุมตัวนายนครินไปที่โรงพักแล้ว
เบื้องต้นแจ้งข้อหาคือฆ่าคนตาย
ส่วนเรื่องของยาเสพติดที่ทางครอบครัวเขาบอกว่าเนี่ย
หนักจนหลอนต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติม
เดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงานให้ทราบต่อไปครับ